ทีนี้พาคุณผู้ชมไปหมู่บ้านนี้ดอม

ลก เซลบอกว่าโอนแล้วได้อยู่เลย

หลังเดียวจ้ะหลังเดียวที่ได้อยู่
จองวันนี้แถมฟรีทั้งโครงการ

มันก็ดูสวยดีแต่อยู่หลังเดียวทั้งโครงการพี่เอาไหม

สำหรับเจ้าของคลิปขอบคุณมากด้วยนะคะ

บอกว่ารีบให้โอนบ้านบอกบ้านเสร็จแล้ว

โอนบ้านพร้อมอยู่เหงามากเหงาไปอีก
ก็อยู่ก็อยู่หลังเดียว
คือเธอบอกว่าเซลล์บอกว่าโอนแล้วก็อยู่ได้เลย
แต่อยู่หลังเดียวนะจ๊ะนี่ค่ะ
ทีนี้พอไปดูปากข้าวปากทางเข้าโครงการหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านที่อยู่ย่านลาดหลุมแก้ว
ทางเข้าออกเนี่ยมีรอปภดูแลอย่างดีเลยดอม
ดอมไม่ใช่ดิจะพูดว่าดอมยังไม่มีบ้านไม่ได้

พี่น้องชาวติ๊กต๊อกบอกว่านี่แหละ

ก็จะมีเพื่อนมาอยู่แล้วตอนนี้รีบตักตวงความสุขบรรยากาศที่แบบเงียบสงัดแบบนี้ไป
ความปลอดภัยเหนือระดับรอปภหลับโดยทั่วกัน

ไม่ต้องกังวลเรื่องของปัญหากับเพื่อนบ้าน